ที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันบ้างเพราะว่าใกล้จะครบรอบสามสิบเอ็ดปีการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์แล้วนะคะ
งานนี้ลูกเพชรค่ะลูกของแม่พึ่งไปเปลี่ยนชุดให้แม่พึ่งใหม่และไม่พลาดวิธีการเวลาลูกเพชรไปทำยังไง

ล้วงลูกปิงปองในหายขึ้นมาค่ะ

เอ้าก็คล้ายอย่างนั้นแต่ว่าเดี๋ยวดิฉันทำอาจจะคล้ายปอบหยิบแต่เดี๋ยวไปดูว่าคุณเพชรเขาล้วงออกมาเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าเนี่ยเดือนมิถุนายนแล้วใช่ไหมล่ะหลายคนก็นึกถึงแม่พึ่งกันแล้ว
ไปที่นี่เลยวัดทัพกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
คุณเพชรค่ะลูกชายคนเดียวของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
มาพร้อมกับพี่โอ่งสลักจิตแล้วก็พี่จิ๋มดวงใจ
เดินทางไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายหุ่นแม่พึ่ง
เพื่อรอต้อนรับแฟนเพลงในงาน สามสิบเอ็ด ปีที่คิดถึงรำลึกถึงราชินีลูกทุ่ง
ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบแปด มิถุนายนที่จะจัดขึ้นนี้นะคะ
ปีนี้มีการเปลี่ยนชุดสารีสีทูโทนเลยจ้า
เสื้อเนี่ยมีสีฟ้าน้ำทะเลส่วนกระโปรงเห็นไหมคะเป็นสีเขียวตองอ่อนนะคะ
ผ้าสารีสีแดงด้านบนแบบนี้นะคะเออสวยมากเป็นขอบแบบขอบขอบผ้าสารีจะเป็นแบบว่าปากดิ้นทอง
สวยงามสดใสเลยค่ะทั้งชุดเลยแล้วก็มีการใส่เครื่องประดับอย่างสวยงาม
และทาลิปสติกสีแดงสดใสให้กับแม่พึ่งด้วย
แต่ก่อนจะกลับแน่นอนว่าเหมือนเป็นธรรมเนียมไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ไม่อยากให้แฟนคลับต้องผิดหวังนะคะก็คือล้วงปิงปองในหายนั่นเอง
มีทั้งพี่โอ่งแล้วก็คุณเพชรมาช่วยกันล้วงแบบนี้
อันนี้เป็นล้วงไปก็จะได้มาประมาณนี้แหละคนที่ล้วงเนี่ยคือพี่โอ่งล้วงนะ
คุณเพชรยังไม่ได้ล้วงเดี๋ยวไม่แน่ใจคุณเพชรอาจจะไปอีกใกล้อีกสักรอบหรือเปล่า
อันนี้เอางวดนี้ไปก่อนแล้วกันเขาว่าอย่างนี้ไหนก็กำลังเตรียมงานและเอาไปพอ
สถิติของคุณเพชรไม่ธรรมดาแต่อันนี้เป็นเป็นฝีมือการล้วงปิงปองจากพี่โอ่งนะ
แต่ว่าแต่ว่าเปลี่ยนมือบ้าง
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากรอคุณเพชรล้วงเนี่ย
ประมาณวันที่สิบสามมิถุนา
เพชรเขาจะต้องไปตรงกับวันครบรอบของคุณแม่พอดี

ก็เลยติดมาสักนิดสักหน่อยติดมาสักสามฟอง
ดีนะอยากจะสมปองสมหวังอยู่นะ
ก็รอลุ้นกันบ่ายนี้แหละรู้เรื่องแน่นอน